ข่าวอยู่เลยครับเป็นข่าวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นคือ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปเฉียวชนกับกระบะทีนี้นักข่าวก็ลงไป
กำลังถ่ายรูปอยู่เก็บภาพอยู่ปรากฏว่า
จังหวะนั้นน่ะมีรถเก๋งคันหนึ่งค่ะที่โอ้โหพุ่ง
มาแบบหลุดโค้ง เป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ใช่เดี๋ยวไปดูจังหวะนี้หน่อยค่ะที่มันเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ถนนสิริสนเฮ้ย เฮ้ย

ดูสิ ใช่ค่ะข้างหน้าของรถเก๋งแดง น่ากลัวนะฮะ
คันที่มาชนเนี่ยเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนี่ข้างหน้ายับเลยนะ
โอ้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนถึงจุดกลับรถหน้าโรงเรียนประกอบราชบำรุงที่บางปะกงฉะเชิงเทราค่ะ
ตอนแรกอะก่อนจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนอะผู้สื่อผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ประจำจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย
กำลังถ่ายภาพเหตุการณ์แรกอยู่คือมอเตอร์ไซค์ชนกับกระบะ
คุณผู้ชมยังเห็นอยู่เลยตอนแรกมอเตอร์ไซค์เนี่ยตอนที่เขาถ่ายเนี่ยติดอยู่ในเฟรมทางด้านขวามือ
แล้วรถกระบะก็เปิดไฟฉุกเฉินครับทีนี้มีคนเจ็บเป็นเด็กนะ
เด็กชายนัทวัฒน์ทองสำริทอายุสิบขวบเนี่ยแขนขวาหักถลอกอยู่
ร่างกายเนี่ยถลอกปอกเปิกหมดเลยค่ะแล้วตอนที่นักข่าวของเรากำลังถ่ายภาพจุดที่เกิดเหตุ
กำลังทำข่าวอยู่มีรถกระบะจอดอยู่เลนกลาง
แล้วรถสีแดงเนี่ยก็เหมือนกับพุ่งลงมาชนเนี่ยนะคะ ครับ
ทีนี้คนขับรถเก๋งสีแดงคือนายวินัยสินมีอายุสี่สิบสองปีค่ะ
แล้วก็มีคนนั่งมาในรถอีกสองคนเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบเปิดประตูเอาตัวออกจากในรถก่อน
ทุกคนเนี่ยมึนงงค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้ว่ารถเก๋งแดงคันนี้หลุดโค้งมา
มาชนท้ายกระบะ แล้วจากการสอบสวนคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คือนายวิษณุทองสำริด
บอกว่าตอนนั้นกำลังขี่จักรยานยนต์จะไปส่งหลานที่โรงเรียนประกอบราชบำรุง
แล้วก็มีนางสาวจินดารัตน์มิ่งมงคลอายุ สี่สิบสาม ปีเนี่ยซ้อนท้ายมาด้วย แปลว่ามอเตอร์ไซค์ตอนมา
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งซ้อนสามกันมาทีนี้จังหวะที่มอเตอร์ไซค์กำลังขี่เปลี่ยนเลน
จะเข้าจุดกลับรถนะคะมอเตอร์ไซค์ไปเฉียวชนกับกระบะ
ก็เลยเสียหลักรถมอเตอร์ไซค์ล้มได้รับบาดเจ็บ
ทำให้น้องเนี่ยสิบขวบแขนหักแล้วระหว่างนั้นเนี่ยนะ
เก๋งแดงเนี่ยหลุดโค้งมาชนอีกจนมันกลายมาเป็นสองเหตุซ้ำซ้อนกัน
ฟังเสียงของคนขับรถทุกคันเลย
ก็ รถเขามาเขาก็ตามมาเขาหักเขาตีตามมา
อ๋อก็เลยเฉียวกัน
เขาขับมาขับมาตรงนี้ผมวิ่งทางตรงไง
อ่า แล้วพอดีเขาเขาไว้ตัดตัดตัดหลังไอ้
รถอีกคันหนึ่งไงแล้วผมก็วิ่งตามมามอง
ก็เฉียวกันเฉียวกัน
นี่แหละฮะคือ
เป็นว่าเหตุการณ์แรกมันเพิ่งจะเกิดขึ้นนะฮะ

รถกระบะยังไม่ทันที่จะหลบข้างทาง
รถแดงคันนี้ก็ พุ่งมาซะก่อนมาเลย
ก็กลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนที่น่ากลัว
โชคดีนะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ที่ยังคงบาดเจ็บอยู่ท้ายรถกระบะ
หรือว่ามีคนยืนอยู่ท้ายรถกระบะหรือว่านักข่าวของเรายืนท้ายรถกระบะ
ไม่งั้นอาจจะเป็นเหตุให้เสียชีวิตได้นะ

อย่างน้องวัยสิบขวบที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็แขนหักนี่คือหลบมาแล้ว
แต่รถกระบะยังไม่ทันที่จะเปลี่ยนยังไม่ทันที่จะแอบข้างทางเลย

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฐมพยาบาลคนเจ็บนี่คนเจ็บค่ะแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ดส่วนตำรวจจราจรสภ.บางปะกงเนี่ยเขาก็ต้องจัดการเคลียร์เส้นทางจราจรช่วงนั้นด้วยนะคะเพราะว่าป้องกันไงไม่งั้นน่ะถ้าเกิดตำรวจไม่มากลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนที่สามที่สี่